พาไปดูเรื่องราวที่มิจฉาชีพมาก่อเหตุกับบุคคลทั่วไป
คือมันอยู่ได้ทุกที่ถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้

เขาพากันไปกินอาหารที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้า
แล้วก็วางกระเป๋าเอาไว้ข้างตัวสักช่วงแขนเดียวแค่นั้นเองค่ะ
มิจฉาชีพเนี่ยอยู่ก็มาหยิบกระเป๋าเดินออกไป
หน้าตาเฉยอย่างง่ายดายเลยคุณผู้ชมค่ะ

ลูกศรนี่คือมิจฉาชีพนะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวสักครู่ก็จะค่อยๆทยอย
หาจังหวะ ก่อเหตุแล้วก็เดินออกไปอย่างหน้าตาเฉย กระเทิบกระเทิบเข้าไป
แต่คุณผู้ชมดูพฤติการของเขาไปเรื่อยนะคะจะได้ระมัดระวังตัวว่า
จะต้องดูแลทรัพย์สินของตัวเองอย่างไร
คือเจ้าของเขาก็นั่งอยู่นะ เนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ยฮะ นั่งอยู่นั่งทานกัน
แต่ก็ด้วยความที่ดูลูกไงแล้วก็คาดว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว
แป๊บเดียวเองอะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในศูนย์อาหารนะคะ
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง
บันทึกภาพผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดีทีเดียว
สะพายกระเป๋าถือข้างอยู่ในมือแล้วก็เดินไปนั่งตรงโต๊ะอาหาร
ขณะที่ด้านข้างก็มีแม่ลูกคู่นึงเนี่ยอย่างที่เห็นกันไปก็นั่งทานข้าวกันอยู่
เนี่ยนะคะไม่ทันได้ระแวดระวัง
ก่อนที่จะหันข้างแล้วพยายามดึงเก้าอี้ที่โต๊ะอาหารของ
สองแม่ลูกที่มีกระเป๋าสะพายของผู้หญิงเนี่ยวางอยู่
ก็ใช้เวลาดึงอย่างเบามือสักสองสามครั้งเนี่ยนะคะ
และเมื่อหญิงสาวผู้เสียหายหันมามองคนร้ายก็แกล้งเอามือจับรองเท้ากลบเกลื่อน
จากนั้นครั้งสุดท้ายอาศัยความไวดึงกระเป๋าสตางค์ออกจากกระเป๋าสะพายได้สำเร็จ
แล้วจนสาวรายนี้ก็รีบลุกขึ้นเดินออกไปทันทีหายลอยนวลไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัยในเพจชื่อดังของเมืองระยอง
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าย่านแหล่งชุมชน
หากใครเข้าไปรับประทานอาหารก็ระมัดระวังทรัพย์สินให้ดี
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เพราะดูจากลักษณะการลงมือนะคะ
เชื่อว่าโจรรายนี้เนี่ยเป็นมืออาชีพ
น่าจะตระเวนหาเหยื่อเพื่อที่จะฉกทรัพย์แบบนี้

เขาแบบพยายามทำตามที่เขาแบบน่าจะเคยทำมาก่อน

ค่อยสะกิดค่อยแบบเอาออกมาเอาออกมาอย่างนี้นะ
เขาจะมีการฝึกไม่เป็นโจรแบบนี้ คือแบบ ไม่ควร

นั่นสิครับระวังกันด้วยใครจะไปห้างในวันนี้นะ